ของช้างกันบ้างคุณผู้ชมเป็นภาพที่หาชมยากเหลือเกิน

เลือดไหลแล้วก็บาดเจ็บตอนนี้ก็ต้องมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
นี่เลยครับช้างป่าสองตัวคือพลายด้วนกับพลายสะอาด
ก็ส่งผลให้หลายคนตกใจนะ
นะคือเจ้าช้างป่าเนี่ยเขาสู้กันค่อนข้างหนักค่อนข้างแรง
คุณผู้ชมจนงาซ้ายเนี่ยหักไปงานหนึ่งครับ
ทำให้บาดเจ็บแล้วก็มีเลือดหยดตามพื้นถนนเต็มไปหมดเลย
โดยงาช้างที่หักความยาวเกือบหนึ่งเมตรนะครับคิดดูแล้วกันว่าโอ้โหช้างอายุเท่าไหร่
ผู้ที่บันทึกภาพเหตุการณ์นี้ได้คือนายนัทพลพันธรรมนักปั่นจักรยานชาวปราจีนบุรี
เขากำลังปั่นจักรยานกับเพื่อนออกกำลังกายขึ้นไปตามเส้นทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
พอไปถึงจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำสายสอน
สังเกตเห็นช้างป่าตัวเบอร์เลอร์เลยฮะก็เลยหยุดรถ
และหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานเดินทางมาถึงพอดีแล้วก็เห็นภาพนี้ฮะ
คือคุณวิชัยพรลีแสงสุวรรณเป็นผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรี
เล่าแบบนี้บอกว่าเมื่อวานตอนเช้ามีช้างพลายสะอาดแล้วก็พลายด้วน
อันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาตั้งกันเองนะคือพลายสะอาดกับพลายด้วน
เหมือนกับว่าช้างก็คือมีลักษณะว่าจะแก่งแย่งชิงดีกัน
แย่งกันเป็นจ่าฝูงแย่งกันเป็นผู้นำประมาณนี้
ก็คือเป็นธรรมชาติของสัตว์ป่านะคะ
เมื่อวานนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ากระทั่งสิบโมง
ช้างก็เกิดการชนกันทำให้รถติดค่ะที่บริเวณอ่างเก็บน้ำสายสอน
ซึ่งช้างอยู่ในอาการที่ตกมัน
เจ้าหน้าที่เองก็เลยเตือนนักท่องเที่ยวนะคะบอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้มัน
แต่ก็มีคนไม่เชื่อนะมีไก๊ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ
พยายามที่จะขับรถไปใกล้ไปถ่ายรูป
เพราะว่าเขาบอกว่าโอกาสแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอ
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบคะเนี่ยเขาเตือนแล้วนะ ขนาดมันไม่ตกมันมันยังทำร้ายคนจนโอ้โหปางตายเยอะแยะมากมายถ้าเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้กำลังตก
กำลังชนกันอยู่นี่ไม่ควรเข้าใกล้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ สำหรับพลายสะอาดอาการงาช้างตอนนี้เบื้องต้นยังมีเลือดไหลมากทีเดียวเพราะว่าหลุดมาทั้งงาแล้วคุณผู้ชม งาหักตรงบริเวณโพรงพอดีคล้ายกับสมมติเป็นมนุษย์ก็คือฟันกรามอะหลุดออกมานะแบบกระค่ะ
หันแบบนี้ก็ทำให้เลือดออกมามากทีเดียว พอช่วงบ่ายก็เลยติดตามอาการของช้างเลือดก็แห้งไปแล้ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงต้องเฝ้าระวังติดตามช้างสองตัวนี้อยู่
เนื่องจากว่าคือกว่าผลแพ้ชนะที่เขาดูเนี่ยคือมันยังไม่ออกไง
พยายามกันให้ห่างกันก็เพื่อไม่ให้พลายสะอาดเจ็บตัวมากขึ้นกว่านี้
ก็เลยกลายเป็นภาพเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่นานทีเดียวนะไปฟังเสียงกันหน่อยครับ เป็นลักษณะตามธรรมชาติในช่วง ฤดูติดสัด นะ ก็ ส่วนการติดตามอาการของพลายสะอาดซึ่งงาหัก เราก็ส่งทีมสัตวแพทย์ซึ่งเมื่อวานก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดคือหมอโบ
แพทย์หญิงชนิการนะฮะสัตวแพทย์หญิง ก็ ดูอาการเบื้องต้นที่เลือดไหลเยอะเนื่องจาก งาที่หักหักตรงบริเวณ โพรงซึ่งซึ่งเหมือนกับ เหงือกของฟันกรามมนุษย์เราเลยฮะคือดึงออกมากระทันหันรับเลือดก็จะไหลเยอะแต่ พอช่วงช่วงบ่าย
เมื่อวานที่ตามดูอาการช้างก็เลือดแห้งแล้ว ก็คาดว่าไม่
จะมีผลอะไร แต่เจ้าที่ก็ยังเฝ้าระวัง ติดตามช้างสองตัวนี้อยู่ เนื่องจากว่าผลแพ้ชนะยังไม่ออกนะก็ ก็พยายามกันให้ให้ห่างกัน แล้วเพื่อจะได้
ไม่ให้พลายสะอาดมีอาการบาดเจ็บมากขึ้น มาดูอายุของพรายกันหน่อย
พรายสะอาดอายุประมาณสามสิบปีแล้วนะครับ
คือช้างตัวนี้บุคลิกเขาดีนะ

ส่วนพลายด้วนอายุมากกว่าพลายสะอาด
จึงเรียกว่าเขาเรียกว่าพี่ด้วนเพราะว่า

อยู่ห่างกันหน่อยเพื่อความปลอดภัยนะครับ